กระโดดอีกทีหนึ่งธิติพันธ์โป่งคืนแล้วสารัตไปสาดให้มันดูแลรู้รอดไปครับ
มาลุ้นที่ไอศักดิ์ไกรสอนกลายเป็นดีซะด้วยครับเอาบอลลงได้
อดิศักดิ์พลิกเข้าตรงกลางแล้วมีเติมหรือเปล่าครับ
ให้ต่อทะลุถึงทางทิติพันธ์พ่วงจันทร์แล้วหักข้อชนะทิพย์ยิง หนึ่งศูนย์ครับ
ทีมชาติไทยขึ้นนำแล้วครับ เอาละครับจบที่ชนาธิปสงกระสินครับในที่สุดครับ
ทีมชาติไทยขึ้นนำจีนไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ครับ โอ้โหสะใจครับชนาธิป
ก่อนจะไปจีนเนี่ยบอกว่าอยากล้างแค้นนะครับวันนี้ยิงเองเลยครับชนาธิปสงกระสิน
ก็อย่างที่บอกครับถ้าถ้าถ้าจีนยังเปิดพื้นที่เปิดโอกาสให้ทีมชาติไทยมีการจ่ายบอลทะลุช่องได้นะก็จะเห็นหลายๆจัง
ที่ที่เราสามารถที่ทำได้อย่างลูกนี้ครับคือต้องชมทั้งอดิศักดิ์ไกรษรแล้วก็ฐิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ
ซึ่งลูกนี้เป็นลูกที่ตามคอนเซ็ปต์อยู่แล้วคือถึงเส้นหลังแล้ว cut back
ซึ่งตรงนี้ก็ ถือว่าทำทำทำได้สมบูรณ์แบบจริงจังหวะนี้
อย่างที่บอกครับถ้า ถ้าเมื่อไหร่จีนเปิดโอกาสให้กับเรา
แต่จังหวะจบสกอร์สวยๆมันเกิดขึ้นจากเราและเราก็ทำได้จริงๆในในเกมนี้
ก็ต้องชมว่าลูกนี้ perfect จริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นก๊อฟนิว
หรือแม้กระทั่งเจคนจบสกอร์ลูกนี้ถือว่าถือว่ายอดเยี่ยมครับ
ครับดูลีลาโค้ชโต่งครับ กอดกับโค้ชโชคกลมเลยนะครับ